สำหรับคลิปล่าสุดที่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของวิศวกรวัย
ที่ยิงนักเรียนหนุ่มวัยสิบเจ็ดนะคะ
ซึ่งทางวิศวกรเดี๋ยวเขาจะไปเข้าพบรองประหลัดกระทรวงยุติธรรมในวันพรุ่งนี้
เพื่อขอคำแนะนำเรื่องของการต่อสู้คดีค่ะ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีเปิดเผยความคืบหน้าค่ะสำหรับกรณีนายสุเทพโพธิสมบูรณ์ วิศวกรวัย ห้าสิบ ปี ใช้ปืนยิงนักเรียนหนุ่มอายุ สิบเจ็ด ปีจนเสียชีวิต
เหมือนที่คุณผู้ชมเห็นคลิปไปเมื่อสักครู่นะคะ
ซึ่งทางตำรวจบอกว่าคลิปจากกล้องหน้ารถของวิศวกรที่มีการแชร์อยู่
พนักงานสอบสวนเห็นคลิปแล้วตั้งแต่วันเกิดเหตุ
ตอนนี้อยู่ในสำนวนคดีเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่จำเป็นต้องสอบประเด็นนี้เพิ่มเติม

รวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีตามกฎหมาย

ซึ่งยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ

ฝากบอกคู่กรณีเลยนะครับทั้งสองฝ่าย
แล้วการรวบรวมหลักฐานต้องรวบรวมทั้งสองฝ่าย
นะครับแล้วเราก็มาพิสูจน์ทราบว่า ฝ่ายไหนจะผิดกฎหมายฝ่ายไหนไม่ผิดกฎหมาย

ส่งให้ทางผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบต่อ

ได้ยินเสียงบีบแร่ดังยาวผิดสังเกตค่ะ
จากนั้นได้รับแจ้งจากวิทยุว่าเกิดเหตุนี้
นะคะก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจให้กับผู้ที่ถูกยิง
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล
เลยก็คือวิ่งข้ามมา เห็นคุณลุงกับภรรยาคุณลุงเนี่ยร้องขอความช่วยเหลืออยู่ครับก็คือไม่ทราบว่ายิงไปหรือยังณณตอนนั้น จนจนพวกน้องๆของคนเจ็บอะวิ่งขึ้นมาพร้อมกับตะโกนว่ามึงยิงน้องกูตายเลยถึงได้รู้ว่ามีเหตุการณ์ยิงกันเกิดขึ้น ส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชมช่วงบ่ายค่ะ
นายสุเทพโภษสมบูรณ์วิศวกรคนที่ก่อเหตุจะเข้าพบ
พันธุ์ตำรวจเอกดุษฎีอารยวุฒิรองปลัดกระทรวงยุติธรรม
เพื่อขอคำแนะนำในเรื่องของการต่อสู้คดีนะคะ
รวมถึงขอความช่วยเหลือเรื่องการตามหาพยานในที่เกิดเหตุ
อีกทั้งขอคำปรึกษาว่าการกระทำของตัววิศวกรนั้นเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุหรือไม่
นอกจากนี้ยังจะพิจารณาแจ้งความกลับกลุ่มวัยรุ่นด้วยนะคะ
ซึ่งถ้าหากแจ้งความแล้วกระทรวงยุติธรรมก็จะสามารถเข้าไปคุ้มครอง

ซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็จะมีพิธีชาปนกิจศพนักเรียนวัย สิบเจ็ด
ที่วัดน้อยนพคุณกรุงเทพมหานครค่ะ